คุณผู้ชมคะเราได้เห็นภาพรวมความเคลื่อนไหวในพื้นที่กรุงเทพกันไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวในต่างจังหวัดกันบ้าง
ต้องบอกว่าต่างจังหวัดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวสองลักษณะ
กลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีแนวคิดอุดมการเป็นแนวร่วมของทางกลุ่มราษฎรหกสาม
อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มสวมใส่เสื้อสีเหลืองปกป้องสถาบัน

ไปดูที่นี่กันก่อนค่ะที่พิจิตรค่ะ
เมื่อช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมาที่หน้าบึงศรีไฟอำเภอเมืองนะคะ
ก็มารวมตัวการแสดงออกทางการเมืองชู

ตะโกนให้นายกรัฐมนตรีลาออกนะคะ
มีข้อเรียกร้องสามข้อคือหนึ่ง
รัฐบาลต้องหยุดคุกคามประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิและเสรีภาพตามหลักประชาธิปไตย
รัฐบาลต้องร่างรัฐธรรมนูลใหม่ที่มาจากเจตจำนงของประชาชน
เพื่อประโยชน์แก่สาธารณชนอย่างแท้จริง
รัฐบาลต้องยุบสภาเพื่อให้ประชาชนสามารถแสดงเจตจำนง
ในการเลือกผู้แทนของตนได้อีกครั้ง
อันนี้เป็นข้อเรียกร้องจากทางมวลชนพิจิตรปลดแอกนะคะ

วันนี้ถือเป็นครั้งแรกในพื้นที่นะคะที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
การชุมนุมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีตำรวจมีฝ่ายความมั่นคง
เฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ที่อุดรธานีนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
กลุ่มรัศดรจังหวัดอุดรธานีนัดชุมนุมที่ลานน้ำผู้

ตรงจุดนี้ครับทุกผู้ชมครับก็มีผู้ชุมนุม
นักเรียนนักศึกษาประชาชนออกมาชุมนุมร่วมกันนะครับ
ส่วนใหญ่ก็สวมใส่เสื้อสีดำกันนะครับ
ที่มาจากการปฏิวัติยึดอำนาจก็เลยเรียกร้องให้ลาออก
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ ก็มีการแส
จุดยืนกันมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความเรียบร้อยนะครับ
จนประมาณสิบแปดนาฬิกาเนี่ยก็ร่วมกันเคารพทงชาติยืนชูสามนิ้วนะครับ
แล้วก็มีกิจกรรมวางดอกไม้จันทร์ ให้กับพลเอกประยุทธ์อะไรแบบนี้นะครับ
การชุมนุมก็เรียบร้อยดีนะครับมีตำรวจมาคอยดูแลนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะมีมือที่สามเข้ามาก่อกวนแล้วก็สร้างความรุนแรงนะครับ
ทางเทศกิจของเทศบาลนครอุดรธานีนำรถสุขากับโคมไฟส่องสว่าง
อำนวยความสะดวกให้นะฮะนี่ครับก็เป็นกิจกรรมที่อุดรธานี
ค่ะ ทีนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ
ที่ชัยนาธนะคะเมื่อช่วงหกโมงเย็นค่ะกลุ่มแนวร่วมประชาชนชัยนาท
เพื่อประชาธิปไตยได้มีการร่วมกิจกรรมชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตย
ที่บริเวณเขื่อนเรียงหินสารกลางจังหวัดชัยนาธค่ะ
การชุมนุมที่ชัยนาธก็ไม่มีแกนนำนะคะแต่เป็นการสลับสับเปลี่ยน
ให้คนที่มาร่วมชุมนุมได้มีโอกาสในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ร่วมปราศัย
มีตัวแทนกลุ่มนักเรียนเลวนะคะอันนี้คือชื่อกลุ่มนะคะ
ปราศัยเรื่องการศึกษาค่ะเรียกร้องให้มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุง
จากเดิมที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผนตามแบบแต่ไม่เท่าเทียม
ต้องออกจากกรอบเดิมต้องเปลี่ยนทั้งระบบ
เพื่อให้การศึกษาไทยเปลี่ยนไปในทางที่ดี
เด็กจะได้มีคุณภาพไม่ใช่ว่าเชิดชูแต่เด็กเรียนดีเรียนเก่ง
แล้วก็ติดไวนิวโชว์คนทั้งจังหวัด
ทำร้ายเด็กทางอ้อมหรือกดดันเด็กนะคะนี่เป็นข้อเรียกร้องนะคะ
กิจกรรมมีการเขียนป้ายเรียกร้องประชาธิปไตยชูสัญลักษณ์สามนิ้วนะคะ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมมีข้อเรียกร้องสามข้อค่ะ
ให้นายกรัฐมนตรีลาออก สอง แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ให้รัฐบาลหยุดคุกคามประชาชนนะคะ
ในพื้นที่การชุมนุมเขาก็มีมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเขาก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ